ดูความเดือดร้อนของเจ้าของลานรับซื้อเศษยางพาราที่จังหวัดตรังนะฮะ
ไปเจอลูกค้าหัวหมอคุณผู้ชมคือเศษยามันสุ่มอยู่ใช่ไหม
แต่ลูกค้าคนนี้นะเอากางเกงยัดเข้ามาใต้กองเสร็จสามกิโล
เพื่อให้มันดูเป็นเศษยางเยอะ
หนักให้มันพูนเขาบอกโอ้โหเนี่ย
ยัดเข้าไปในเศษยางอย่างนี้
คือเขาบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะ

แล้วข้างในมันเป็นกางเกงวอร์ม
โอ้ไปหาทำมาได้นะฮะน้ำหนักสามกิโลครับ

ราคาขี้ยางแพงไง คือ

เออประชดว่าแบบเอ้ยเนี่ยมีกางเกงวอร์มแล้ว
รอบหน้าเอาเสื้อมายัดด้วยแล้วกันจะได้ใส่เป็นชุด

คนทำคงจะเขาบอกว่าเมาน้ำยาค่ายางแน่เลย เลยทำแบบนี้
มันยุคโควิดอะนะนะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ลานรับซื้อยางพารา
เอ็มอ้อมการยางนะครับตั้งอยู่ที่เลขที่สองร้อยสิบเก้าหมู่สอง
บ้านชัยพักดีนานตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ
สอบถามคนที่โพสต์เนี่ยก็คือนางสาววิวัญชนกรอดดำหรือว่าเจ๊อ้อม
อ้อมก็บอกว่าก็เปิดลานรับซื้อเศษยางพาราจากพ่อค้ารายย่อยมานานแล้วล่ะ
เจ็ดปีแล้วนะพอรับซื้อมาก็ส่งขายต่อไปยังโรงงาน
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่ายสองโมงของวันที่ห้าที่ผ่านมา
ตอนนั้นน่ะลูกน้องรับซื้อมาแล้วกำลังผ่าอยู่อ้าวไปเจอไอ้ก้อนยางนี้ทำไมมันนิ่มผิดปกติ
มันนิ่มจังเลย วัสดุสีดำเห็นอยู่ข้างในผ่าออกมาดูอ้าว
กางเกงวอร์มอะ ลักษณะเปียกน้ำชุ่มเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นของอ่า
ของใครอะนะฮะเป็นพ่อค้าคนไหนก็ไม่ทราบเพราะซื้อแล้วไปกองสุ่มกัน
คาดว่าพ่อค้ารายย่อยเจตนายัดเอาไว้เพื่อให้ยางมันก้อนมันหนัก
และได้ราคาสูงขึ้นที่ผ่านมายอมรับไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ถ้าหากกางเกงหลุดไปติดในเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยมันเสียหายมากแน่
แต่เนี่ยคิดว่าคงจะตั้งใจทำขึ้นมาแหละครับ
ชาวสวนทั่วไปอะค่ะว่าถ้าเกิดทำมาอย่างนี้
ทำให้พ่อค้าหรือที่รับต่อมาอีกทีนึงเกิดความเสียหาย
เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นของชาวสวนคนไหนค่ะ
ถ้าเกิดหยิบไปโรงงานเราก็จะโดนปรับ
แล้วก็มีปัญหาด้านการส่งยางประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเกิดหลาย ๆ ครั้งมันก็ไม่ดีต่อพ่อค้าที่ไปส่งที่โรงงานนะคะ
อยากฝากว่า ราคาดีราคาแพง
ค่ะไม่ใช่ทำมาแบบนี้ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าในพื้นที่คลองมวล
อำเภอรัศดาเองก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันมาแล้วนะฮะ
ช่วงต้นปีหกหนึ่งนะมีก้อนหินแล้วก็แพมเพิร์ตเนี่ย
เข้าไปในก้อนยางนะฮะสุดท้ายขอโพสต์และกันเตือนเลย
เจ้าของร้านรับซื้อเศษยางพาราต้องระวังกันด้วยนะ
อย่าให้ชาวสวนรายอื่นมาทำแบบนี้ได้อีกแม้ตนเองจะไม่ได้แจ้งความเอาผิดใครก็ตาม
แต่ว่าขอเลยสามัญสำนึกเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบอาชีพนะฮะ
ใจเขาใจเราคุณเอากางเกงยัดไปแบบนี้
เขาซื้อคุณเพิ่มมากขึ้นแต่สุดท้ายเขาขาดทุนค่ะนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าใครเขาคงไม่รับซื้ออีก
คุณก็จะหมดอาชีพไปอีกนะฮะ